มีพระราชองค์การโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
ทรงพระราชดำริเห็นว่าในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เพื่อเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมควรพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องราชธรรม
เพื่อให้โอกาสบุคคลนั้นกลับมาประพฤติตนเป็นพลเมืองดี
อันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป
ทั้งการกำหนดผู้ต้องโทษนะคะ
ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวไป
ได้แก่ผู้ต้องกักขังซึ่งเป็นนักโทษเด็ดขาด
และยังไม่ได้รับโทษกักขังแทนโทษจำคุก
หรือยังไม่ได้ถูกกักขังแทนค่าปรับ
ผู้ทำงานบริการสังคมหรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับ
และผู้ได้รับการปล่อยตัวคุมประพฤติ

ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัว

ไม่ว่าจะเป็นความผิดคดีเดียวหรือหลายคดี
ซึ่งมีโทษจำคุกเหลืออยู่ไม่เกินหนึ่งปี
นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้บังคับใช้

ผู้มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่ง
อาทิคนพิการตาบอดสองข้าง
คนเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อนโรคมะเร็ง
ซึ่งทางราชการทำการรักษามาแล้ว

ในวันที่พระราชกฤษฎีกานี้บังคับใช้

และไม่ว่ากรณีความผิดคดีเดียวหรือหลายคดี
ซึ่งมีโทษจำคุกเหลืออยู่ไม่เกินสองปี
นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาบังคับใช้
นายปานเทพภัวพงพันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชน

พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
แก่นำพันธมิตรที่ต้องโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ได้รับพระราชทานอภัยโทษตามเกณฑ์
ที่ปรากฏในพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ

และมีผลบังคับใช้วันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไป
ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้า
สารดีกามีคำพิพากษาคดีพันธมิตรบุกธรรมเนียบรัฐบาล

ส่งผลให้จำเลยหกคนมีความผิด
และต้องโทษจำคุกเป็นเวลาแปดเดือนโดยไม่รอลงอาญาค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยพลตรีจำลองศรีเมือง
นายพิพบทงชัยนายสมเกียจพงภัยบูล
นายสมศักดิ์โกสัยสุขและนายสุริยสัยกตศิลา
ซึ่งแก่นนำทั้งห้าคนอยู่ในเกณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ส่วนคนสุดท้ายคือนายสนทิลิ้มทองกุล
ยังมีคดีที่สารดีกาสั่งจำคุกยี่สิบปี
ทำให้นายสนทิยังไม่ได้รับการปล่อยตัวในครั้งนี้นะคะ
ด้านนางพริ้มบุญพัฒระรักษามารดาของไผ่ดาวดิน
หรือนายจตุพัฒน์บุญพัฒนรักษา
ก็ยืนยันว่าได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
คาดว่านายไผ่น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับการปล่อยตัวด้วย
ขณะที่คดีของนายบุญทรงเตรียพิรม
ที่ถูกสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุก สี่สิบสอง ปี
ยังไม่ได้อยู่ในข่ายได้รับการปล่อยตัว

อดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ต้องโทษหลายคดี
คาดว่าจะได้รับการพิจารณาลดจำนวนวันต้องโทษค่ะ